ข่าวนี้หนุ่มเนมปราการกับสาวคิตตี้ชิชาเมื่อวานก็เล่าไปแล้ว
ว่าเขาพากันไปสวงสวีทกันไกลถึงญี่ปุ่นมาแล้วนะคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกว่าคิตตี้เขาก็ไม่ลืมฝากความห่วงใยไปถึงอดีตคนรักเก่า
ตกลงเนี่ยไม่มีใครคบใครซ้อนแน่นอนนะคะ
แล้วก็ดูเหมือนว่านักแสดงสาวคิตตี้ชิชาจะเปิดความสัมพันธ์
หนุ่มเนมประการมากขึ้นด้วยนะจ๊ะ
เพราะว่าล่าสุดอย่างที่บอกไปก็คือควงกันไปหวานต่างแดน
ส่วนคิตตี้ก็เลยไม่พลาดที่จะตามไปให้กำลังใจนั่นเอง
แล้วก็ใช้เวลาท่องเที่ยวกันเกือบหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียว
ที่เราได้เห็นรูปนั่นแหละ
แต่ว่ายังไงยังไงนะคุณต้องบอกเลยว่าคิตตี้ก็ยังคงปากแข็งเหมือนเดิมคือเขาบอกว่า
เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขที่สุดใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ระบุว่าตอนนี้
คบกันเป็นแฟนนะ เขาบอกแค่ว่าเออเขารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเป็นคนที่อยู่ด้วยมีความสุข เปิดตัวไงคุณจะให้มาพูดแบบเออเป็นฟงเป็นแฟนเลย
เดี๋ยวก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปอีกก็เบาไป
เบา ไปเบาแต่รู้กันทั่วประเทศเลย เออนะ
คุณผู้ชมแล้วก็คิตตี้เขาก็ฝากถึงคนรักเก่า
อย่างนาวินต้าด้วยว่าก็พอจะทราบมาบ้างว่าฝ่ายชายเนี่ย

แต่ก็ไม่อยากให้อดีตคนรักเก่ารีบร้อนกับเรื่องความรักมากนัก

พี่เนมาเล่นคอนเสิร์ตด้วยก็เลยไปด้วยกันค่ะ
อันนี้ถือว่าเปิดตัวมากขึ้นไหมคะ?
ก็ไม่ได้เปิดตัวมากขึ้นนะคะก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
กับพี่เนมให้ status ว่ายังไงอะไรคะ

คือคิดกับพี่เนมก็ยังไม่ได้แบบเป็นแฟนกัน

โอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ยังไงบ้างคะ?
ก็ถ้ายังดีอย่างเรื่อยๆคงน่าจะพัฒนาก็คงจะได้เห็นกันค่ะ

ค่ะว่ามันจะเป็นยังไงก็เป็นห่วงเหมือนเดิมนะคะ
ก็รู้ว่าช่วงนี้เหมือนพี่ต้าเขาไม่ค่อย
ได้กลับมาออกกำลังกายหรือมาแข่งอะไรเงี้ยก็เป็นห่วง

เขาแบบบอกมาตลอดว่าเขาอยากทำมากที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่ง
เราเลิกกันแล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบแยกห่างจาก
กันไปอะไรอย่างนี้ก็ยังคงมีความห่วงใยในฐานะพี่น้อง ให้กันอยู่ เป็นความรู้สึกที่ดีให้กัน

เออแต่เห็นดิฉันเห็นป้ายข้างหลังเขียนว่าอะไรนะเสียดาย

ไม่ใช่ละครที่น้องเขาเล่นเนี่ยมันเสียดายเลยล่ะเออ

ไหมเมื่อหลายปีก่อน

ปีที่ผ่านมาปีนี้เนี่ยคิตตี้รับบทเดียวกับคุณเขมสอน

ฉันอยากดูแล้วอะฉันอยากดูคิตตี้ว่าจะแบบได้ไหมเหมือนพี่มิ้วไหม
ว่าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวพี่มิ้วจะเดินเข้าสตูมาด่าเรา